ช่วงนี้นะคะไปติดตามความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นรอบโลกที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
เริ่มกันที่การแข่งขันโทมัสคัพที่คูซานนะคะ
ผลปรากฏว่าทีมชายไทยค่ะแม้ว่าจะแพ้ในประเภทเดี่ยวมือหนึ่งแล้วก็มือเดี่ยวมือสองและมือสามค่ะ
แต่ธนงศักดิ์แสนสมบูรณสุขแล้วก็ชายคู่อีกสองคู่
ก็มาแก้ตัวให้ได้สำเร็จนะคะ จนทำให้สุดท้ายเอาชนะอินเดียไป สามต่อสอง คู่
ไทยก็ชนะฮ่องกงไปสี่ต่อหนึ่งคู่นะคะ
ส่วนประเภทคู่นะคะได้จากคู่ของซับซีรีแต้รัตนาชัย
จับคู่กับพุทธิตาสุภาจิรากุล
และอีกหนึ่งคู่ก็เป็นคู่ของจงกลพันธ์กิติธารากุลนะคะ

โดยพลาดไปเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นในประเภทเดียวคือ
บุษนันอึ้งบำรุงพันธ์
ซึ่งน้องเมรัชนกก็บอกนะคะว่าจะพยายามทำให้ได้ดีที่สุด
และยืนยันว่าจะต้องผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศให้ได้ค่ะ เอ่อก็ที่มาครั้งนี้ค่ะก็ดีใจค่ะที่ เอ่อสภาพอากาศก็หนาวกว่าไทยหน่อยแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก

สองทีมคู่ชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลเจ็ดคนสมัครเล่นที่ใหญ่ที่สุด

ก็ได้เดินทางไปชมเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดเปิดนัดปิดฤดูกาลค่ะ

ซึ่งนักเตะทั้งสองทีมก็รู้สึกภูมิใจ
ที่ได้มาชมเกมฟุตบอลลีกที่ดีที่สุดในโลก
สำหรับเกมสิงห์ฟุตบอลลีกนัดชิงชนะเลิศ
จะมีขึ้นในวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
โดยทีมแชมป์ค่ะก็จะรับเงินรางวัลถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ